กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับมีหลายข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
โดยเฉพาะประเด็นอาชญากรรมนะครับ ใช่ค่ะ ดูเรื่องนี้ก่อนละกันค่ะ ที่พัทลุงคุณผู้ชม
จนทำให้ชายชาวพัทธลุงที่ยืนอยู่หน้าบ้านเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้สองเรื่อง

สองเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ที่บ้าน

ก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
พบนายปากรฤดีกิจอายุสามสิบเอ็ดปี

ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
เข้าที่บริเวณลำตัวศีรษะหลายนัดเลยนะคะ

ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาชัยสน
แต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ

ตำรวจก็พบปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม ตกอยู่ทั้งหมด เจ็ด ปลอก
แล้วก็เจอคราบเลือดของผู้ตายอยู่เต็มบ้านนะคะ

ขณะที่นายปากรผู้ตายยืนอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังมาจากป่าสวนยางพาราข้างบ้านหลายนัดค่ะ
พอเสียงปืนเงียบลงปรากฏว่านายปากรถูกยิง

ญาติก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีคนเดียว
แล้วมาดักรอมาซุ่มอยู่ในป่าสวนยางพาราที่อยู่ข้างบ้าน
พอได้จังหวะเห็นว่านายปากรมายืนหน้าบ้านปั๊บ
ก็ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนสาเหตุค่ะตำรวจก็ตั้งประเด็นสอบสวน
เรื่องของปมขัดแย้งส่วนตัวแหละหนึ่งกับเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ตายเองมีปัญหากับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็เคยมีการเจรจามีการมาเคลียร์มาตกลงกันแล้วรอบนึงนะ
แต่ว่ารอบที่นัดมาเจรจากันเนี่ยตกลงกันไม่ได้จนมาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงญาติญาติเนี่ย
มาสอบสอบถามเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ